มีข่าวดีมาบอกนะครับคุณผู้ชม

เพิ่งลอตเตอรี่ออกเพิ่งสลากกินแหลกประกาศ

ไม่ใช่นะฮะมีข่าวดีแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ

ที่บอกว่าไม่ถูกรางวัลครับ

ไม่ถูกรางวัลนะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับผม

ที่จังหวัดกรสินครับเขามีส่วนลด
ในการเข้าไปชิม

ครับ ร้านข้าวแกงแบบนี้แหละครับ

ร้านนี้มีชื่อว่าร้านข้าวแกงนะครับ

จัดกิจกรรมปลอบใจลูกค้าชอบ
ลุ้นลอตเตอรี่ แต่พลาดรางวัล ค่ะ

โดยให้ลูกค้านำลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัล

ได้ห้าบาทภายใต้คอนเซ็ปต์

นายกิติพงศ์ยงเจริญเจ้าของร้านก็บอกว่า
กติกาอิ่มท้องแบบง่ายก็คือ

งวดที่หนึ่งมาใช้เป็นส่วนลดได้
ตั้งแต่วันที่ สองถึงสิบห้า ของทุกเดือนครับ

โอ้ดีจังมีระยะเวลายาวเหมือนกันนะ

ลอตเตอรี่หนึ่งใบจะสามารถนำมาเป็นส่วนลดอาหารได้

เป่ามีเยอะมากเลย อ๋อพี่ทิพย์ไปมีหลายใบเหรอ แต่ไม่ถูกใช่ไหม เอาฟังซะหน่อยนะ
ที่ซื้อลอตเตอรี่นะครับแล้วก็ไม่ถูกรางวัลนะครับก็สามารถ
เอาลอตเตอรี่มาเป็นส่วนลด หนึ่งถาดต่อหนึ่งใบ ลดได้ห้าบาทนะครับก็ งวดชนงวดนะครับสมมุติว่า

รางวัลที่วันที่หนึ่งนะครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะเอาลอตเตอรี่ ที่ไม่ถูกในงวดวันที่หนึ่งเนี่ย มา เป็นส่วนลดได้ตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สิบห้า โอ้โห ร้านข้าวแกงนะครับนะครับ ครับ

โดยนอกจากจะได้อิ่มท้องแล้วลูกค้ายังสามารถ
อิ่มตาอิ่มใจกับปลาครับ
นั่นแหละครับเพราะว่ามีปลาคาร์ฟอยู่ที่นี่นะครับ

เลี้ยงไว้บริเวณด้านหลังร้านนะครับ

เพื่อผ่อนคลายด้วยช่วงรออาหารนะฮะ
ซึ่งพิกัดร้านนี้จะอยู่ตรงข้ามทางเข้าตลาด

่งหน้าไปยังโรงพยาบาลธีรวัตร
ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือห่างจากตลาดโต้รุ่ง

โดยร้านเปิดบริการตั้งแต่
โมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมง

หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า ห้า นะครับ

ร้านข้าวแกงนะครับ
ทีแรกก็สงสัยไงว่าเอ๊ะทำไมต้องนะครับ

อุดหนุนกันได้นะคะอร่อยไม่อร่อยยังไง
ส่งข้อความมาบอกกันได้ แต่ที่สำคัญ
นี่เป็นการปลอบใจคนไม่ถูกลอตเตอรี่